เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสนตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

และวันนี้นะคะพบกับปีโป้ปียนุชประมูลกิจค่ะ

วันนี้นะคะปีโป้จะพาทุกคนนะคะไปผจญภัยกลางป่าลึกกัน
จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือหมู่บ้านกลางอ้อมกอดของภูเขา
นั่นก็คือหมู่บ้านโป่งลึกบางกลอยค่ะ
หมู่บ้านโป่งลึกบางกลอยเป็นหมู่บ้านที่รอบล้อมไปด้วยโอบกอดของภูเขาค่ะ ซึ่งระยะทางในการเดินทางนะคะ เราจะต้องเดินทางจากอุทยานเนี่ยเข้าไปข้างในถึง สามสิบ กิโลเมตร วิธีเดียวที่เราจะต้องเดินทางนั่นคือเราจะต้องเดินทางด้วยรถ โฟร์วีล ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเดินทางในวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้นำทางกันก่อนดีกว่า

ทางเราต้องใช้รถโฟร์วีลหรือบางคนอาจจะใช้รถธรรมดาแต่ต้องขับเก่งๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเข้าไปก็จะรู้ว่าทางมันเป็นแบบไหนมันไม่มีลาดยางขึ้นเขาลงเขาข้ามห้วยน้ำอะไรพวกนี้ครับต้ อนนี้เราเปิดเป็นท่องเที่ยวใช่ไหมครับจุด สำคัญก็คือเราไปล่องแพเปียก แพเปียกก็คือที่ใช้ไม้ อ๋อ โอค่ะ แพเปียก
ไผ่ทำ เรา ก็จะล่องแพไม้ไผ่ ครับ อ๋อ ใช้ ไม้ไผ่ ล่องแล้วก็จะมีความแบบว่าโดนน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกนิด นึง โอ้ ยน่าจะสนุกค่ะรับรองค่ะคุณผู้ชมคะว่าครั้งนี้เนี่ยผจญภัยจริงๆค่ะไปพร้อมไหมคะ พี่กบพี่กบเป็นคนขับใช่ไหมคะงั้นปีโป้นั่งข้าง หลัง ไปค่ะอ่าประมาณ นั้นนะครับ เจอคลื่นเจออะไรพวกนี้นะครับ โอ เคครับ นะครับเดี๋ยวผมขับให้ ครับ ชวนพวกเรา ไปเลย
จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือหมู่บ้านโป่งลึกบางกลอย ซึ่งเป็นชุมชนของพี่น้องชาวเผ่าปกากยอ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เราใช้เวลาเข้าไปประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งตลอดเส้นทางเราก็จะได้พบกับธรรมชาติที่สมบูรณ์ และบรรยากาศที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่อย่างแน่นอน
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดเรานั่งรถมานานๆนะคะแล้วก็รู้สึกเบื่อรู้สึกเมื่อยนะคะ
หรือว่ามาชมผีเสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้ตามข้างทาง

ติ้ง

ฮะ นี่เพิ่งครึ่งทางเองนะคะ

ชั่วโมงกับการนั่งรถเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้
หลายคนคิดว่าอาจจะนานและลำบาก
แต่ปีโป้บอกเลยว่าไม่ลำบากเท่าไหร่เลยค่ะ
เพราะวิวข้างทางและธรรมชาติที่เราได้เห็น
มันทำให้สองชั่วโมงที่เรานั่งรถเข้ามานั้น

และยิ่งมาเห็นวิวทางเข้าหมู่บ้านแบบนี้อีก

โอ้พี่กบนี่คือจุดชมวิวเหรอะคะ

เราใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากด่านมาเร็วมาถึงจุดนี้เนี่ย
ใช้ระยะเวลาเดินทางมาประมาณ สอง ชั่วโมง
เส้นทางที่เราเดินทางมาโอ้โหค่อนข้างที่จะ adventure มากเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่พอปีโป้มายืนอยู่จุดนี้แล้วได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้
โอ้โห สองชั่วโมงที่ผ่านมานั้นหายเหนื่อยเลยค่ะ

ตั้งแต่จังหวัดตากจนถึงชุมพรไงเป็นชายแดนระหว่างไทยพม่า

ตรงนี้เป็นพื้นที่ของหมู่บ้านที่อยู่ต้นน้ำ

ครับอีกในแถวน้ำตกทอทิพย์อีกเส้นหนึ่งนู่น

เป็นชื่อเก่าชื่อเก่าของเมืองเพชรบุรี
ครับแล้วก็ลอนี่ก็คือแม่น้ำ
จากเดินเที่ยวหมู่บ้านเสร็จดูวิถีชีวิตชาวบ้านใช่ป่ะ

แล้วก็ร่องน้ำร่องร่องร่องแพ
ล่องแพร่มาเส้นนี้เลยอ๋อ
เดี๋ยวผมมีของเด็ดให้หลังจากขึ้นแพร่
อันนี้ขออุบไว้ก่อนยังไม่บอกว่ามีอะไร

โอเค ไป ลุยครับ
จากที่เราจะเยี่ยมชมหมู่บ้านชาวปากากยอกลางป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วนะคะ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยก็คือการล่องแพไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ

อย่างที่พี่กบได้บอกไปว่ากิจกรรมเด็ดของที่นี่คือการล่องแพไม้ไผ่ในต้นแม่น้ำเพชรบุรี
งานนี้ปีโป้ขอเปลี่ยนชุด และพร้อมสำหรับการล่องแพไม้ไผ่แล้วค่ะ

ล่องไปข้างหน้าโดยที่เราไม่รู้ว่าจุดหมายข้างหน้า

น้ำเริ่มแรงแล้วนะคุณผู้ชม
ล่องแพรที่หมู่บ้านโป่งลึกบางกรอย
มีทั้งความสนุกมีแก่งน้ำที่ไม่อันตรายมาก
บางช่วงก็จะมีแก่งให้เราได้ตื่นเต้น
บางช่วงก็มีสายน้ำไหลสบาย
ให้เราได้ชมบรรยากาศสองข้างทาง

บรรยากาศแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว

ตอนนี้เหมือนเราถูกภูเขาโอบกอดเราเอาไว้เลย
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะจุดหมายปลายทางของเรานะคะ

ปีโป้รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะธรรมชาติอะค่ะ

ดูสิเพียงแค่เราเอื้อมมือไปข้าง

เราก็เจอกับป่าเขาอ้อมกอดของต้นไม้
อ้อมกอดของภูเขาสวยๆแบบนี้
โห วิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้
หาได้ที่นี่ค่ะเพชรบุรี

เพราะมันเทียบไม่ได้เลยกับบรรยากาศ

ของพี่น้องชาวปากากยอปิดท้าย
มันยิ่งทำให้ทริปนี้สมบูรณ์แบบจริงค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะจริงแล้วรสชาติของกาแฟเนี่ย

แต่บรรยากาศและการชิมกาแฟแบบนี้

ทำให้รู้สึกว่านาฬิกาของชีวิตของเราเนี่ย

ใครอยากมาล่องแพรบนแม่น้ำเพชรบุรีแบบนี้

ที่หมู่บ้านโป่งลึกบางกรอย
ราคาก็ไม่แพงแพร่หนึ่งลำ

แถมได้ชิมกาแฟหอมๆแบบปิโป้
ถือว่าคุ้มค่ะ อ่า ได้แล้ว พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าปีโป้จะลงครัวทำอาหารแบบฉบับ
น้องชาวกะเหลี่ยงกัน โอ้โห ทุกคนอยากจะบอกว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ย

คือการทำอาหาร feel แบบว่าชาวบ้านแบบนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห